ท่านผู้ชมครับที่นครศรีธรรมราชมีเหตุการณ์ที่สาวประเภทสองคนหนึ่งนะครับ
ไปตบไปทำร้าย เด็กผู้หญิงคนหนึ่งคือสาวประเภทสองเอาล่ะ
คุณก็เป็นสาวประเภทสองนั่นแหละอันนี้เป็นสิทธิที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
เพียงแต่ว่าร่างกายของคุณยังเป็นชาย อ่ามีความแข็งแรงอะเนอะ
พอมีมีเรื่องกับผู้หญิงอะ โอ้โหตัวลอยเลยอะ
คือเขาสู้ไม่ไหวหรอกฮะ ได้ยินเสียงใช่ไหมเหมือนกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีคนรอบข้างเต็มไปหมดแล้วมีคนถ่ายคลิป แต่ไม่มีใครเข้าไปช่วย
ลากแบบ แล้วคลิปมันก็หลุดจนได้
คือเอาจริงนะไม่ต้องเป็นสาวประเภทสองจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะเป็นเพศไหน

เรื่องกว่ายืมงยืมเงินเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
มันยังไงเนี่ยโอ้โหตีอะไรกันขนาดเนี้ย
แต่ปัญหาก็คือว่าคือเขาแข็งแรงกว่าเยอะ
สำหรับหญิงสาวที่ถูกทำร้ายอะ

อีว่างไป บ่อยตั้ม
มาลองลองเหมือนได้มีเหมือนได้ไหม

มันได้ไหมฮะฮะ

ฮัลโหล

นี่มันนานขนาดไหนคะเนี่ยตีไม่ยั้งขนาดนี้อะ
คือไม่ใช่ว่าตั้งแต่บ่ายยันค่ำนะน่าจะเป็นสองครั้งสองหนนะ
โอ้นี่คือไงไปติดตังค์เขาไว้ใช่ไหมหรือยังไง

แต่เรื่องทำร้ายร่างกายมันต้องแยกนะฮะ

คือต่อให้ติดเงินติดทองเป็นหนี้ต้องใช้หนี้

คือท่านผู้ชมครับถ้าฟังจากเสียงในคลิปเนี่ย

บางคนก็พยายามตะโกนห้ามตั้มอย่าไปทำ

ได้ยินชัดเลยค่ะ

เอาเป็นว่าน้องผู้หญิงที่ถูกทำร้ายที่ถูกตบถูกเตะถูกถีบในคลิปเนี่ย

แล้วตั้มตั้มที่เป็นสาวประเภทสองที่ไปทำร้ายเขา

สงสัยจะแบบโมโหแทนเพื่อนหรือยังไงนี่แหละ

เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเย็นวันที่สิบหกกันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตัวของมือตบเนี่ยตั้มมือตบเนี่ยนะ
ยังโพสต์ข้อความบอกอยากรู้อะไรเนี่ยให้ทักมาถาม
ที่ทำเพราะมันมากเกินไป
นินทาทั้งติดเงิน

คนก็ไปแสดงความเห็นเยอะฮะ

แจ้งความเอาผิดทั้งตั้มมือตบ

เนี่ยเขา คือเขายังวัยรุ่นอยู่อะเขาแข็งแรงเลยอะ สรีระร่างกายอะเนาะ โอ้เดี๋ยวคือลากตัวลอยขนาดนี้อะค่ะเอาจริงๆนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนหินตก
อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปที่บ้านของเพื่อนของตั้มก่อน
เพื่อนของตั้มมือตบเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับน้องฟางน้องฟางอายุสิบแปดนะ

บอกกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
ฟางบอกว่า ผู้หญิงในคลิปที่ถูกทำร้าย
ตั้มเป็นสาวประเภทสองอายุสิบแปดเท่ากัน
ตอนเกิดเหตุฟางบอกว่าอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน
ก็คือออร์นิวมีตั้มนะมีเวฟ
เวฟนี่ เป็นผู้หญิงนะอายุสิบแปดเหมือนกันเป็นเพื่อนกันเนี่ยฮะตามหน้าจอ
เจ้าหนี้ของออร์นิวส์ เป็นเจ้าหนี้ออร์นิวส์
มีไนกี้อายุสิบแปดในเกมอายุสิบสี่นะมีฟางนั่นแหละ

เพื่อทวงเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทที่ออร์นิวยืมไป
แล้วบอกว่าจะคืนให้ในวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวันที่สิบหกกันยายน นะ ค่ะ
ทีนี้ที่สัญญาว่าจะคืนให้เนี่ยเธอก็พยายามทวงเงินคืน
เพราะว่าเธอต้องเอาเงินไปให้น้องซ่อมรถแล้วมีเงินของเพื่อนคนอื่นด้วย
แต่ละคนเขาก็เดือดร้อนคือยืมแล้วไม่คืนเงินเนี่ยคนให้ยืมเขาก็เดือดร้อน
นี่แชทต่างที่เขาบอกพยายามที่จะทวงคืนนะครับ
หนแรกสามร้อยหนสองสี่ร้อย
แต่ละคนก็ยืมแตกต่างกันไปเอาเป็นว่าของฟางเนี่ยออร์นิวเขาติดอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ค่ะ
วันเกิดเหตุออร์นิวส์บอกว่าอ้าวงั้นมาที่บ้านตานกันแล้วกัน
ตานก็คือหนึ่งในเจ้าหนี้นะ ออนิวเนี่ยเขามาอยู่กับตานตอนเนี้ย

เอาเป็นว่าออร์นิวเขานัดว่ามาเจอที่บ้านตานก็แล้วกัน
บ้านตานอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่นครศรีธรรมราช
มาแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินให้ทีนี้พอคนเพื่อนในกลุ่มที่ออร์นิวยืมเงินอะ
รู้ว่าออร์นิวบอกว่าเอามาที่บ้านตาแล้วกันเดี๋ยวคืนเงินให้มาหมดเลย
เจ้าหนี้ทุกคนมารวมตัวกัน สี่คนมาหมดเลยรวมทั้งฟางด้วยนะเกมก็มาด้วยนะครับ
มีกี้น้องชายเกมด้วยนะครับไปหมดเลยเจ้าหนี้อยากได้เงินคืนไปถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ก็เรียกออนิวออนิวไม่ยอมออกมาจากบ้าน เดินไปเดินมาถ่วงเวลาห้าโมงเย็นยันนู่นอะ ค่ะ
หกโมงครึ่งอะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งตอนนั้น ตั้มก็มาด้วย อ่าตั้มมือตบก็มาด้วยนะครับ ชั่วโมงกว่า ค่ะ
แต่ตั้มไม่ใช่เจ้าหนี้นะฮะ รอไปรอมาฟางบอกว่าตั้มโมโหแทนเพื่อนครับโกรธแทนเพื่อน ก็เลยเป็นเหมือนกับในคลิปที่เห็นเห็นไหมตั้มไม่ใช่เจ้าหนี้ค่ะ อืม
ลากออกมาตบอย่างเงี้เหรอคะพี่ตั้มเดินเข้าไปในบ้านเลยอ่ะแล้วก็ดึงเลยอ่ะดึงจิกหัวลากตัวออร์นิวส์ออกมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายฟางยืนยันว่านี่ไม่ใช่การรุมทำร้ายแบบที่สังคมประนามนะคนที่ทำร้ายน่ะมีตั้มคนเดียวตัวฟางเองหรือว่าคนอื่นอื่นก็พยายามตะโกนห้ามแล้วไม่ได้ยุเลยนะแค่ตะโกนห้ามอ่าไม่ได้ยุด้วยคือถ้าตอนนั้น

อยฮะ ยืมนาน
หนูก็ห้ามอยู่ค่ะแต่หนูว่าน้องน่าจะแบบโมโหด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเขาเข้าไปนั่งในบ้านแล้วก็ให้พวกหนูยืนรออยู่หน้าบ้านนะพี่
ก็คือแบบถ้าเขาบอกว่าขอเลื่อนไปสักสามสี่วันก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้

แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นเราได้คุยกับบ้างหรือยัง
บล็อกไปเลยติดต่อไม่ได้ ใช่ค่ะ

เขาไปบอกคนอื่นว่าเฟสเด้งอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าเหมือนกับถามว่าอยู่ไหนอะไรแบบนี้ก็หายไปค่ะ

ก็เคยนะคะแต่ติดตังค์ดอกไหมก็ไม่รู้
ก็น่าจะเป็นช่วงวันเดียวกันนั่นแหละ ดึงออกมาจากบ้านแล้วก็มาข้างนอก ใช่
แต่แสงเสริงอะไรเราก็ไม่แน่ใจตรงนั้นนะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หรือคนละชุด ตอนนี้ขายาวนี่ คนละชุดใช่เพราะตั้มใส่ขายาวชุดกลางวันเนี่ย
แต่ตอนกลางคืนตั้มใส่ขาสั้น เอาคลิปคลิปสองเหตุการณ์นี้ขึ้นจอพร้อมๆกันหน่อยคู่กัน
อันนี้ขาสั้นสีดำแล้วใช่ไหม อ่าส่วนอีกคลิปนึงเนี่ย ใช่
จะเป็นขายาวลายลายใช่ค่ะนะฮะนี่นี่เนี่ยแต่เสื้อตัวเดียวกันค่ะ
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับเอาคุยกับตานตานเจ้าของบ้าน

ตานเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ของออร์นิวส์ด้วย ตานบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ออร์นิวส์เนี่ยหลอกเธอบอกว่าถูกไล่ออกจากบ้านไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ก็เลยให้ออร์นิวมาอยู่ด้วยลักษณะแบบให้อยู่แบบจำใจให้อยู่
อันนี้ตานเขาอ้างนะ แล้วตอนที่มาอยู่ด้วยวันออร์นิวก็ไม่ทำอะไร
คุยโทรศัพท์กับแฟนแล้วก็เที่ยวไปยืมเงินคนอื่นมาอยู่เรื่อย
คือเหมือนกับยืมคนนี้เพื่อไปใช้หนี้คนนั้นแล้วก็ไปยืมอีกคนนึงเพื่อใช้หนี้คนนี้
จนดินพอกหางหมู ตานบอกว่ารวมแล้วมีเจ้าหนี้ของออนิวส์ทั้งหมด สิบห้า คน
เงินน่าจะร่วมประมาณ ห้าพัน บาท นะเฉพาะข้อมูลที่เราทราบมา
ยอดหนี้ของออร์นิวส์ที่ติดเงินเพื่อนอยู่นะครับติดฟางอยู่หกร้อยนะติดเกม
ในเกมเนี่ยติดห้าร้อยติดหนี้ตานเจ้าของบ้านที่มาอยู่ด้วยแปดร้อยสิบบาท
ติดเงินน้องพิมสองร้อยบาท ติดเงินไนกี้อันนี้เยอะหน่อยสองพัน ค่ะ
กี้นี่น้องเกมนะติดสองพันเลยเหรอ ติดเงิน นางสาวครีมสองร้อยบาทรวมแล้ว สี่พันสามร้อยสิบ บาท
ตานบอกว่าออร์นิวส์เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนะที่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
แต่พอรู้จักกันแล้วเนี่ยมีพฤติกรรมชอบยืมเงินเพื่อนหรือว่าน้องในกลุ่ม
ถามว่าเอาไป ทำอะไรเ อาไป เที่ยวเตร่ เอาไปเที่ยว ค่ะ เอ อนั่นสิอะไรนะคะ

หรือไม่ก็เอาไปให้แฟนนุ่ม

หรือไม่ก็คือย้ายไปอยู่บ้านเพื่อน

กินอยู่เลยอะวัน คือเรื่องนี้ต้อง ฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะ

เงินไม่คืนไม่ใช่เรื่องถูกต้อง

หรือคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วไม่ไปช่วยห้ามเท่าที่จะทำได้เนี่ย

ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามจะตามหาออร์นิวส์นะฮะ
เราได้ทราบว่าเธออยู่แถวหมู่สองตะบนทางภูนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ

ก็ทราบว่าเอานี่เป็นบ้านของอดีตแฟนเขา

ก็เจอคุณแม่ของอดีตแฟนของออร์นิวส์
บอกว่าลูกชายเลิกกับออร์นิวส์ไปสักหกเดือนกว่าแล้ว

ส่วนตั้มนะตั้มสาวประเภทสองตั้มมือตบนะครับ
เราก็ติดต่อไปแล้วน้องบอกยังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรก็แล้วกัน
แต่ให้เป็นข้อมูลถึงที่มาที่ไป
หนูไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
ถ้าอยากรู้อะไรพี่ก็แคปที่หนูเล่าให้พี่ฟัง
ไปให้เขา ดูกันแล้วกันนี่ฮะอันนี้ตั้มเขาอนุญาตแล้วนะครับ ดูก็แล้วกัน ประมาณนั้น
แล้วเอาพี่ตั้มไปนินทา ตอนมาอยู่ขโมยแม้กระทั่งกางเกงใน
ยืมเงินไปสามพันห้าใช้คืนแค่ห้าร้อย แล้วยังติดเงินคนอื่นอีกเยอะแยะไปหมด
วันเกิดเหตุนัดเคลียร์กัน คุยกันดีแล้ว
แต่จริงเนี่ยคือ ตั้มบอกว่าความจริงเอาถ้านับเวลาจริงเลยเนี่ย
รอกันอยู่เกือบสองชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำ พยายามจะไม่ยุ่งแล้วล่ะตั้มบอก
แต่มันสุดจะทนจริงตั้มบอกหนูรู้หนูเข้าใจว่าหนูเนี่ยเป็นหญิงสาวประเภทสอง
คือร่างกายของหนูก็คือผู้ชายนี่แหละหนูรู้ว่าทำผู้หญิงมันผิด
แต่หนูทนไม่ไหวจริง ก็เลยฝากขอโทษทุกคนผ่านทางพี่ทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
อันนี้ตั้มเขาบอกตั้มต้องขอโทษเองนะอันนี้พี่ก็แค่อ่านให้ฟังกันแล้วกัน
คือเรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้ารู้ว่าทำผิดก็ต้องกล้าออกมายอมรับผิด
คือมันฝากใครไม่ได้ไง อ่าวันไหนพร้อมก็บอกนะฮะ
ถ้าพร้อมจะพูดหรือว่าจะสื่อสารกันออกมามากกว่าข้อความที่พูดคุยกัน
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นคดีความอยู่ที่สพเฉลิมพระเกียรตินะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าออร์นิวที่ถูกทำร้ายเนี่ยไปแจ้งความตั้ม
แล้วก็คนที่อยู่ในคลิปหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ฐานทำร้ายร่างกายนะร่วมกันทำร้ายร่างกาย
พนักงานสอบสวนบอกว่า เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบกันแล้วก็ให้เจรจาพูดคุยกัน
ถ้าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเจรจาตกลงกันไม่ได้ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปตามหลักฐานที่ปรากฏ
ก็อย่างภาพที่อยู่ในคลิปค่ะคือมันต้องแยกเป็นสองคดีนะใช่ค่ะ
ยืมเงินในคดีแพ่งใช่ไหมส่วนทำร้ายร่างกายในคดีอาญา
น้องอย่าไปเอามาปนกันถ้าน้องไปทวงเงินเพื่อนแล้วน้องเอาคดีอาญามาปนเนี่ยอันนี้มันจะยุ่งแล้ว
จะกลายเป็นว่าน้องจะถูกดำเนินคดีอาญา
ย้ำอีกครั้งคนที่ยืนไปอยู่ด้วยกันทั้งถ่ายคลิปทั้งยืนจะเชียร์ไม่เชียร์ห้ามไม่ห้าม
แต่ถ้าคุณยืนดูเฉยแล้วปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคุณก็มีความผิดทางกฎหมายเหมือนกันนะคะ
ฐานฐานยอมให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ช่วยอะค่ะ
แต่คนยืมเงินเพื่อนหรือว่ายืมเงินใครต้องคืนนะฮะ ต้องคื
ถ้าคิดว่าไม่มีจะคืนอย่าไปยืมเขานะคะ ครับ